กลับมาตะลุยเมืองพัทลุงกันต่อกับเล่าเส้นเป็นเรื่องค่ะ เมนูต่อไปที่เฮียน็อตจะพาไปชิมนี้เป็นขนมจีนกับน้ำยาขึ้นชื่อของเมืองลุง แววแวว
เรื่องราวเป็นยังไงมายังไงไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกับนักเล่าเส้นของเราเลยค่ะ

ร้านขนมจีนร้านนี้นี่ขายดีมากเลย
ขายดีมามาสิบเก้าปีแล้วค่ะ
ขายดีขนาดไหนวันหนึ่งขายได้กี่กิโล
ก็ขายน้อยนะคะใหม่ขายไม่กี่โลค่ะเริ่มต้นจากห้ากิโล
แล้วขายมาเรื่อยๆเรื่อยๆโดยอาศัยว่าพี่ไม่หยุดเลยจนได้สิบโลยี่สิบโลสามสิบโลเทศกาลเป็นร้อยโลค่ะ
โอ้โห ปัจจุบันนี้เฉลี่ยวันละกี่กิโล

เอามาดูเส้นขนมจีนกันบ้างครับไหนขอดูหน่อยเส้นขนมจีนนี่เรามีวิธีเลือกเส้นยังไงบ้างครับ
นี่พี่ขายมาสิบเก้าปีแล้วนะคะเส้นของเขาเนี่ย

เส้นข้าวเหนียวเหนียวอร่อยค่ะเส้นสดค่ะก็ทำสดวันต่อวัน

อย่างมีน้ำยาป่าน้ำยาป่าอันนี้น้ำยากะทิอันนี้แกงเขียวหวานไตปลาค่ะ
งั้นขอดูน้ำยาป่าก่อนแล้วกันน้ำยาป่าตรงนี้ใส่อะไรบ้างครับเนี่ย

ทำได้หลายปลานะคะแต่ว่าพี่จะเลือกปลาทรายแดง

ที่มาความอร่อยของน้ำยาป่าจากพี่พรนั้นนะคะ
ก็ต้องเริ่มจากหัวใจสำคัญอย่างพริกแกงนี่แหละค่ะ
ซึ่งพี่พรจะต้องลงมือทำเองบดเองทุกวันทุกวัน

หนึ่งในน้ำยายอดฮิตของทางร้านนี้นะคะ
เริ่มจากการนำพริกขี้หนูสดตะไคร้
ผิวมะกรูดขมิ้นพริกไทยดำและกระเทียม

จากนั้นใส่เกลือลงไปเพื่อปรุงรส

ก็จะได้พริกแกงน้ำยาป่าสีเหลืองเข้ม
ส่งกลิ่นหอมไปสามบ้านแปดบ้านเลยล่ะค่ะ

ก็เข้าสู่ขั้นตอนการทำน้ำยาป่ากัน
โดยเริ่มต้นจากการตั้งน้ำให้เดือด

จากนั้นก็ใส่ปลาทรายแดงลงไปต้ม
ขั้นตอนนี้นะคะจะช่วยดับกลิ่นข้าวปลานั่นเองค่ะ
ซึ่งพี่พรย้ำว่าต้องตั้งน้ำเดือดจัดเท่านั้นนะคะ
เมื่อเนื้อปลาสุกดีแล้วก็จะตักใส่โถ

จากนั้นก็เทใส่หม้อแล้วเติมน้ำต้มปลาเพิ่มเข้าไป
ซึ่งเป็นเทคนิคแยกเนื้อปลาออกจากกล้างนะคะ
จะสังเกตได้ว่าเมื่อเทเนื้อปลาที่ปั่นเสร็จแล้วลงไปในหม้อ
เนื้อปลาก็จะไหลลงไปเหลือแต่กล้างทิ้งไว้ก้นหม้อนั่นเองจ้า

หลังจากใส่เนื้อปลาแล้วเนี่ยก็เคี่ยวต่อไปสักพักค่ะ
ปรุงรสด้วยเกลือใส่ตะไคร้และโรยด้วยใบมะกรูด
เท่านี้ก็ได้น้ำยาป่ารสจัดจ้าน
น้ำยายอดฮิตประจำร้านขนมจีนนางลาดแล้วล่ะจ้า
ขาดอีกอันหนึ่งก็คือน้ำแกงยำ น้ำแกงยำ

งั้นเดี๋ยวขอเข้าไปดูได้ไหมว่ามีส่วนผสมยังไง ได้ค่ะ
ไปเลยครับพี่ครับ ค่ะ

น้ำแกงยำก็เหมือนกับน้ำพริกของภาคกลางนะคะ

อาจจะมีเปรี้ยวแหลมจากส้มแขก

เฉยค่ะไม่เผ็ด หางกะทิ แล้วก็มีหัวกับหางกะทิ แล้วก็ใช้ปลาทรายแดงเหมือนกัน
แล้วก็กะปิทำยังไงจ๊ะวิธีการทำ เริ่มต้นจากเอาพริกที่เราแช่น้ำไว้นะคะ
มันจะบดง่ายใส่โถปั่นนะคะ เราบดกับหางกะทินะคะ ค่ะ อ่า หางกะทิ หางกะทิ หางกะทิ เอาพอเลย
เราปั่นแล้วคิดว่าแหลกพอแล้วนะคะเรามาใส่ในหม้อแล้วเราก็
ใส่ปลานะคะ ใส่ปลาใส่แดงอันนี้ปั่นอีกเหรอ ปั่นค่ะ
ปั่น ปั่นให้ละเอียด ปั่นกับหางกะทินะคะ อันนี้พอแหลก
ปั่นแค่ให้มันผสมผสาน ค่ะแล้วก็ไปใส่รวมกันแล้วเดี๋ยวเราใส่หัวกะทิค่ะ
เนี่ยใส่ไปเลย นี่ส้มแขกนะคะ ส้มแขกนี่มันใส่ทั้งน้ำทั้งเนื้อนะ นี่อะไรอะ ส้มแขก อ่าฮะอ่า
แขกแล้วก็ น้ำมะขามเปียกที่คั้นกับกะทิ น้ำมะขามเปียก ค่ะ
แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายนี่มันจะหวานแหลมน้ำตาลปี๊บอ่าเกลือนะคะ เกลือ
นี่เลยเดี๋ยวก็คนคนไปรอเดือดก็ได้แล้วค่ะแค่นี้ค่ะ ค่ะ แค่นี้เสร็จแล้ว

จังหวัดพัทธลุงเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้บนโต๊ะมีอะไรบ้างครับ
เนี่ยพี่ ผักเหนาะ คืออะไร นี่บ้านเราเรียกผักเหนาะนะคะ มันคือผักสด
ผักเหนาะคือผักสด ขาดผักสดไม่ได้แล้วมีผักลวกกะทิ
ผักลวกกะทิ ค่ะแล้วก็นี่คือถ้าเป็นผักกันก็อาจารย์แต่บ้านเราเรียกผักดอง
ดมสดค่ะ ค่ะ อะเราจะเริ่มทานจากอะไรดี จากน้ำยาที่ขายดีไหมคะ?
โอเค อ่านี่น้ำน้ำยาน้ำยาป่าค่ะ ค่ะ น้ำยาป่านะครับ
หน่อยใช่ไหมคะ ไม่เผ็ดมากนะเพราะว่า มันมีผักคู่
พวกผักพวกนี้มาช่วยตัดรส แล้วก็บางทีก็มีกินกับสับปะรดก็ได้เหมือนกันค่ะ อืม
ถือว่ารสจัดจ้านถึงเครื่องจริงนะเดี๋ยวลองลองอันนี้ดีกว่า
เพราะจริงจริงโดยส่วนตัวเป็นคนชอบทานขนมจีนน้ำพริกแต่อันนี้เป็นแบบ
ถั่วลิสง ขาดถั่วลิสงเท่านั้นเองแต่เหมือนกันหมดรสชาติรสชาติ ไหนลองสิ
ทีนี้จริงจริงถ้ากินอย่างเดียวนะคะกินคู่กับพริกทอด ค่ะ พริกทอดอ่า ใช่ใช่
ก็เหมือนกินน้ำพริกคู่กับพริกทอดนะอันนี้ก็เหมือนกัน อืม
เปรี้ยวหวานหวาน ถ้าไม่หวานเหมือนของภาคกวาง มันจะมีรสที่ครบ ค่ะ

นี่เปิดมากี่ปีแล้ว จุดเริ่มต้นของเปิดร้าน สิบเก้าปีแล้วค่ะ
เกิดขึ้นได้ยังไง ตกงานปีสี่ศูนย์
อืม สี่สิบ ฟองสบู่แตก
ทีนี้ไม่ทราบจะทำอะไรดีป้าพลก็เลยลองตะเวนดูในพัทลุงนะคะ

ปกติร้านในพัทธรุงนี่จะมีแค่สามน้ำแกงใช่ไหมคะ
แล้วทีนี้เราก็เริ่มทำแกงไตปลาขึ้นมาก่อนครับ
ลูกค้าชอบเอามาผสมกับชุบน้ำแกงมันทำให้เข้มข้นขึ้น

ช่วงหลังลูกค้าถามทำไมไม่ทำเขียวหวานบ้างเขาก็อยากกินกัน

รสชาติกินอร่อยดีค่ะเพราะพี่บอกว่าเดี๋ยวลองทำเองดูสิมันกินไม่ได้ค่ะ
ไม่อร่อยค่ะยังขายห้ากิโลยังขายไม่หมดเลย

อยากอยู่บ้านกับลูกค่ะไม่อยากทิ้งลูกไปทำงาน

แรงแบบว่าเออถ้าลูกค้าถูกใจรสชาติ

แนะนำบอกว่าทำแบบนี้นะป้าพรลองใส่นี่นะนี่นะแล้วก็ตามเข้าไปเรื่อยๆ ทำไมสูตรที่คุณ

ทำตามเขาแล้วมันไม่เหมือนกันอะ มันก็เป็นเรื่องแปลกนะคะเพราะว่าน้ำเครื่องเครื่องแกงเนี่ยพี่สังเกตดูนะว่าแต่ละเจ้านี่ใส่เหมือนกัน แต่ทำไมรสชาติมันออกมาไม่เหมือนกัน เนี่ยค่ะร้านใครร้านมันสูตรใครสูตรมันกันมันมีเคล็ดอยู่นิดๆหน่อยๆค่ะ อืม นั่นน่ะสิ
ไฟแรงบ้างไฟอ่อนบ้าง อ๋อมันต้องมีเทคนิคนะก็ต้องใช้การฝึกฝนกว่าจะได้ขนาด
บางทีบางอย่างนี่เดือดมากก็ไม่ได้อย่างน้ำยาป่านี่ถ้าเดือดมากนี่ไม่ได้นะคะมันจะเหม็นกะปิเลย
ทีนี้ก็เริ่มขายขายทุกวันทุกวันจนแม่แม่คุณแม่เป็นรับราชการ
ก็ออกมาช่วยแม่ปลดเกษียณก็ออกมาช่วยช่วยก็ขายดีขึ้นขายดีขึ้น
แล้วร้านขนมจีนมันมีเยอะลูกค้าอาจจะเห็นว่าพี่ขายดีมั้งคะ ครับ เขาเห็นว่าเพลินขายดี
เขาก็เลยมากินกินเราทุกวันหลังจากนั้นเขาก็อยู่อยู่หายไปไหน

หลังจากนั้นพัทธรุงร้านขนมจีนเต็มไปหมดเลย

อ่าโอเคคือขาดกำลังใจเพราะว่า ตอนนี้มีกำลังใจ
วันนี้เนี่ยก็อยากจะทำขายต่อไปเรื่อยนะ

โอเคถ้าใครผ่านมาพัทธลุงอยากจะมาร้านป้าพรนี่มายังไง

ร้านอยู่นะคะจากถนนสี่แยกเอเชียเดินเข้ามาประมาณหนึ่งกิโล

อ่าโอเคใครมาพัทลุงก็ลองมาชิม ขนมจีนรสชาติจัดจ้านได้นะครับที่ร้านนี้นะครับ
วันนี้ขอบคุณมากครับ ค่ะขอบคุณค่ะน้องน็อต ช่วงปรุงเส้นเป็นเรื่อง สนับสนุนโดย
มข้นจืดคาเนชั่น
โอ้ยกำลังจะออกไปกินข้าวซอยที่บ้านเหรอ

เชฟ เฮ้ยแค่นี้ก่อนนะแค่นี้ก่อนนะ พี่

ได้เวลาช่วงปรุงเส้นเป็นเรื่องแล้วครับ
เหรอพอดีแฟนพี่เขาจะกินข้าวซอยอะ
ใช่เมื่อกี้ผมได้ยินเลยข้าวซอยข้าวซอยอยู่พี่
งั้นวันนี้เราทำข้าวซอยไหมพี่

แล้ววันนี้เราไม่ทำข้าวซอยธรรมดานะเราทำแบบอินเตอร์อินเตอร์นิดนึงพี่

กระเทียมครับรากผักชีแล้วก็พริกไทยเกลือนิดนึง

ผัดแกงหรือหมักเนื้อสัตว์ก็ได้ครับมีติดครัวไว้ก็ทำให้การปรุงอาหารของคุณง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้นครับ

มีขนาดใหม่กระป๋องเล็กขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิลิตรนะครับ

เพราะเป็นฝาพร้อมเปิดใช้ได้เลยครับ
เรียบร้อยแล้วใส่นมแล้วส่วนผสมพร้อมแล้วทำไงครับ

ไก่ทรงสะโพกนะครับที่เลาะกระดูกออกแล้ว
เอาล่ะตอนนี้ไก่ที่เราหมักไว้ประมาณสิบห้านาที

ส่วนผมก็เดี๋ยวทำน้ำซุปรอแล้วกันเนอะ
ปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลปี๊บแล้วก็น้ำปลาได้เลยครับ

นี่ผมก็ได้เป็นแบบย่างเป็นตารางแล้วเนาะ

อันนี้เราก็รอให้ไก่ของเราสุกนะครับ

น้ำไก่ที่มันอร่อยมันจะลงไปในน้ำซอสของเรา
แล้วเดี๋ยวเราค่อยปรับรสชาติสุดท้ายด้วยน้ำสต๊อกไก่ครับ
วันนี้นะครับเราเลือกที่จะใช้เส้นเฟสตูชินีนะครับ
เป็นการผสมผสานกันนะระหว่าง

แล้วก็หอมกลิ่นเครื่องเทศผสมกับกลิ่นนมเบาด้วย

ช่วงหน้าเฮียน็อตจะพาไปทานพาสต้า

และเจ้าดังประจำจังหวัดพัทธลุงกัน

ต้องรอชมกันนะจ๊ะตัวเอง